ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีสิงศ์ความรักคนโสดช่วงนี้มีโอกาสได้พบคนถูกใจและเริ่มสารสัมพันธ์
ส่วนคนที่มีคู่รักจะสดชื่น
สำหรับหญิงที่เกิดราศีสิงศ์หรือมีสามีราศีสิงศ์
ปฏิสนธิในระยะนี้จะได้เด็กดีมีบุญมาเป็นทายาท
สุขภาพอาจเจ็บป่วยถึงต้องเข้าโรงพยาบาลด้วยอาการบาดเจ็บหรือเจ็บปวดกระดูกซี่โครงแผ่นหลัง
ต้องระวังให้มากเป็นพิเศษในการเดินทางโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางน้ำ
การเงินรายได้ตกต่ำหรือลดลงเสียเงินอย่างไม่คาดฝันแต่อาจได้ลาบอย่างลับๆหรือไม่คาดฝัน
โดยการช่วยเหลือของผู้ใหญ่ หรือได้ลาภจากมิตรเกื้อกูล เงินจะมีสภาพคล่องตลอดเดือนมิใช่เพียงปักนี้
การงานผู้มีศีลจะให้ความช่วยเหลือเกื้อกูล โดยเฉพาะผู้ฝึกใฝ่ในธรรม
ผลประโยชน์อาจไม่มาในรูปทรัพย์สินเงินทอง แต่อาจมาในรูปของโอกาสดีๆ สภาพชีวิตจะดีขึ้น
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์